ไปดูที่จังหวัดพระนครสิทธิยากันก่อน
ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงชาวบ้านเข้าไปช่วยกันเลยคุณ
ช่วยกันล้อมจับกลุ่มชายสติไม่ดีเพราะทำไมรู้ไหมฮะ
เขาถือมีดถือมีดแล้วก็ถือไม้ข้างหนึ่งถือมีดข้างหนึ่งถือไม้

ซึ่งก็ไม่รู้สาเหตุว่าไล่ทำร้ายด้วยสาเหตุอะไรนะครับ
แต่ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันในการควบคุมตัวครับ

ชาวบ้านก็กลัวเจ้าหน้าที่ก็เกรงนะฮะ
ทางผู้ก่อเหตุเองก็กลัวชาวบ้านเข้าไปรุมทำร้ายเหมือนกัน

เป็นนาทีที่ชายสติไม่ดีคลุ้มคลั่งถือทั้งมีดและไม้

บริเวณก่อนถึงวัดดาวคนองห้าสิบเมตร
พื้นที่ตำบลสวนพริกอำเภอพระนครสิทธิยาครับ
ตำรวจและเจ้าหน้าที่สมาคมอายุทยารวมใจ
หน่วยกู้ภัยอายุทยาและชาวบ้านก็นี่แหละฮะ
ช่วยกันมาเพื่อจะคลี่คลายเหตุการณ์
ใช้เวลาในการทั้งพูดคุยทั้งเจรจา
บอกเอาวางก่อนสิใครวางก่อนเมื่อกี้เห็นไหม
เอาวางก่อนนี่ก็บอกให้ชายคนนี้วางก่อน
คลี่คลายกัน สามสิบ นาที
รวมทั้งให้แม่ของชายคุ้มครั่งเข้าเกลี้ยกล่อมอีกนานพอสมควร
ก่อนที่ใช้จังหวะเผลอจังหวะนี้
เข้าชาร์จจับตัวนำส่งโรงพยาบาลศรีธัญญา
เพราะว่าหนึ่งเกรงเขาจะทำร้ายตัวเองด้วยนี่ด้วยความเป็นห่วงสอง
ก็เกรงเขาจะทำร้ายคนอื่นด้วยเพราะว่าทำร้ายคนในบ้านมาแล้ว
จากการสอบถามผู้เกี่ยวข้องทราบชื่อว่าบุคคลคนนี้
เคยมีประวัติเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญามาแล้วหนึ่งครั้ง
แล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้านจนครั้งนี้มีอาการคลุ้มคลั่ง
แล้วก็ถือมีดถือไม้ไล่ทำร้ายแม่ไล่ทำร้ายป้า

แล้วก็ยังขนข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้าเอาไปไหนรู้ไหมคุณ
เอาไปไหนคะ เอ้า เอาไปทิ้ง ทิ้งหน้าบ้านโยนทิ้งกันนี่แหละนะฮะ
โดยคนทางบ้านก็แบบไม่รู้เหมือนกันไม่รู้สาเหตุ

คือเขาเคยมีประวัติการรักษาเรื่องของจิตเวทมาแล้วนะครับ
ทางคุณแม่เองก็ต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ช่วยเข้ามาควบคุมตัว
เพราะว่าเกรงจะก่อเหตุรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม
ส่วนสาเหตุนะครับเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเกิดจากอาการขาดยา
แล้วก็ขาดการรักษาต่อเนื่องนะครับ
สำคัญมากนะการรักษาต่อเนื่องสำหรับผู้ป่วยจิตเวชคุณหมอก็เน้นย้ำเสมอ
ถ้าไม่กินยาสองก็ต้องไปหาหมอต่อเนื่อง